ต่อกันที่อีกหนึ่งเรื่องราวของสาวคนนี้
สาวคนนี้โสดสวยและรวยความสามารถจริง
ตอนนี้ก็เป็นดรไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
สำหรับวีเจจานัทธาวีรนุษย์
ซึ่งเธอก็ได้ออกมาอัปเดตเรื่องของคุณพ่อ
ที่ตอนนี้เข้ารับการผ่าตัดเกี่ยวกับระบบเลือดอยู่นั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะพร้อมกับออกมายอมรับนะคะว่ารู้สึกเบื่ออยู่เหมือนกัน
ที่หลายคนนะคะมักจะเอาตัวเธอเนี่ยไปเปรียบเทียบกับนางเอกสาวจอมแบ๊ว

ประเด็นที่หลายคนจับให้จิ้นกับพระเอกหนุ่มสุดฮอต

เรื่องนี้จะลุ้นได้หรือไม่ไปติดตามพร้อมๆกันเลยค่ะ เผยถึงสาเหตุที่คุณพ่อต้องเข้าโรงพยาบาลสำหรับนักแสดงและวีเจสาวจ๋าณัฐฐาวีรนุชโดยเจ้าตัวยอมรับว่าตอนนี้คุณพ่อเข้ารับการผ่าตัดเกี่ยวกับเส้นเลือดซึ่งผลการผ่าตัดก็ผ่านไปด้วยดีไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงซึ่งเจ้าตัวก็ต้องไปเฝ้าที่โรงพยาบาลตลอด

แต่แอบเบื่อที่คนจะไม่เข้าใจในสิ่งที่เธออธิบาย
ซึ่งเจ้าตัวก็เข้าใจว่าการเป็นคนของสังคม
ก็เป็นธรรมดาที่ใครจะจับตามอง
ที่นักแสดงสาวจะวอนให้คนหยุดเปรียบเทียบ
เนื่องจากเรื่องนี้มันผ่านมานานแล้วค่ะ

มันนานมากแล้วสำหรับเรื่องของจ๋าเนี่ย
จ๋าก็โสดมาปีครึ่งแล้ว

จ๋าไม่เซ็งมากนะที่แบบโดนจับตามอง
แต่จ๋าจะแบบเบื่อเวลาที่อธิบายแล้วคนไม่เข้าใจ

โอเคเออเป็นประมาณนั้นแล้วเข้าใจเราแล้วโอเคเราตอบได้
เพราะว่าเราทำงานตรงนี้มันเลี่ยงไม่ได้ที่คนจะแบบคิดแล้วก็อยากจะถามอะไรอย่างนี้
รูปนั้นน่ะช่วยโปรโมทกระเป๋าเพื่อน
เพื่อนขายกระเป๋าเราก็มาทำอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
เราก็แบบตายแล้วคราวนี้คือหันหลังถ่ายรูปก็เป็นเรื่องอะไรอย่างนี้
ส่วนที่เจ้าตัวถ่ายรูปกับนักร้องหนุ่มโตโนภาคิน
แล้วมีคนจับให้เป็นคู่จิ้นกันนั้น
นักแสดงสาวเผยว่าคงเป็นเพราะโสดทั้งคู่
คนก็เลยจับตามองแต่ความจริงแล้วไม่ได้สนิทสนมกันเท่าไหร่
ซึ่งเจ้าตัวก็ไม่หวั่นหากจะโดนแฟนคลับแพทโน่โจมตี
เพราะไม่มีอะไรเกินเลยแน่นอนค่ะ
คอมเมนต์ว่าเหมาะสมกันดีอะไรอย่างเงี้ย คือไม่มีอะไรนะคะ จริงๆไม่ได้รู้จักกันส่วนตัว กระแสจิ้นอันนี้ป่ะไอ้ไงนะโน่โน่กับแพทเออ ไม่กลัวเพราะมันไม่ได้มีอะไรไม่ได้รู้จักกันเลยค่ะ
ก็แค่แบบเป็นคนสองคนที่บังเอิญเจอกันแล้วก็แบบคนชื่นชอบแค่นั้นเองค่ะ
ว่าเราโสดด้วยเขาก็โสดด้วยอะไรอย่างเงี้ยแบบแบบ
อันนั้นมีประเด็นเพราะว่าตัวจ๋ามีคนที่แบบเหมือนกับอยากให้จ๋าเจอสักที